คุณผู้ชมคะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อโยทัศวรรณโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงของเรามานานถึง สี่สิบ ปี
ตอนนี้อาโยของเราอายุหกสิบแปดอีกสองปีจะเจ็ดสิบแล้ว ว้าว
หน้าในวันนั้นกับหน้าในวันนี้เนี่ยไม่เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่เลยนะคะ
ยังคง สวยเหมือนเดิม ถูกต้องแล้วแข็งแรงขับรถเองรับงาน เอง สุขภาพดีด้วย นะ อืม
เจอคุณอาเลยกระซิบถามซะหน่อยว่าเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพ
มันต้องทำยังไงบ้างบอกลูกบอกหลานหน่อย
ที่สำคัญค่ะอาโยเองจะแอบลุ้นหลานจากลูกสาวคนเก่งอย่างน้องขวัญหรือเปล่า
เรามาฟังทั้งหมดจากนักแสดงอาวุโสน่ารักคนนี้กันเลยค่ะ
อายุจะเป็นคนอันดับหนึ่งเลยคือไม่ไม่เครียด
คือความเครียดเนี่ยเป็นตัวนำโชค โชคในการโชคร้าย
ใช่ไหมคะโชคร้ายที่จะพาโรคภัยไข้เจ็บมาหาหาเรา
โยจะแบบเป็นคนที่คิดคิดอะไรดีๆอะ
อะไรที่ไม่ดีโยก็จะแบบไม่ไม่ไปสนใจ
น้องขวัญเป็นกำลังใจสำคัญไหมคะลูกสาว
ใช่ก็เป็นเขาเขาเป็นคนเดียวที่เป็นสมบัติของเรา
โดยแท้จริงใช่ไหมเราก็เลี้ยงดูเขามารักเขามาก

เรื่องมีน้องมีหลานเนี่ยแหละค่ะคุณอาลุ้นไหมคะ

ก่อนก็ลุ้นเพราะว่าชอบเด็กรักเด็ก
แต่ตอนนี้ก็แล้วแต่เขาแล้วแหละแล้วก็ เนี่ยต้องเป็นคนคิดบวกนะคะ ไม่ไปกดดันตัวเองไม่ไปคาดหวังอะไรมากมายเรื่องง่ายๆอย่างเช่นการมีหลานเนี่ยเขา